ที่สุพรรณบุรีค่ะที่นี่คึกคักไม่แพ้กันเลย
เพราะว่าเขาปิดถนนทั้งสายเลยนะคะเพื่อให้เล่นน้ำ
ถนนนี้ชื่อว่าถนนอธิวราก็มาจากชื่อพี่ตูนบอดี้แลมนั่นแหละ
อ่าก็ปิดถนนนี้ทั้งสายเล่นน้ำกันนะคะ
มีการประกวดนางสงกรานด้วยไปดูบรรยากาศพร้อมกันเลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นแล้วคุณพลอยสจิฤทธิสินค่ะ
คุณจองใจเที่ยงธรรม อดีตนายกรัฐมนตรี
ค่ะและขณะนี้นะคะที่ฉันก็ได้ยืนอยู่บนถนนอาธิวรานะคะ
ซึ่งได้ถูกเนรมิตค่ะเป็นอุโมงน้ำคณะขนาดใหญ่ค่ะ
ยาวไปตลอดทั้งสายเลยนะคะขณะที่บนเวทีด้านหลังของดิฉันค่ะ
ก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะเย็นทั่วล่ามหาสงการจังหวัดสุพรรณบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ซึ่งก็ได้มีประชาชนนะคะรวมถึงสาวงามค่ะเข้าประกวดนะคะนางสงกรานต์เป็นจำนวนมากค่ะ เกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ
บรรยากาศเย็นชั่วล่ามหาสงการจังหวัดสุพรรณบุรีปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ปีนี้นะคะเรียกได้ว่าจัดเต็มด้วยแสงสีเสียงบนเวทีอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
โดยได้มีการจัดประกวดนางสงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ซึ่งผู้ชนะนะคะจะได้เงินรางวัลถึงห้าหมื่นบาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะและขณะนี้นะคะที่ฉันก็ได้อยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะสุพรรณบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านค่ะค่ะเอ่อสำหรับบรรยากาศในการจัดงานวันนี้เนี่ย
ถือว่าภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็มาตรการในการรักษาความปลอดภัย
เป็นยังไงบ้างคะ ก็ในภาพรวมของการจัดงานวันนี้
ซึ่งถือว่าเป็นวันแรกนะครับเรามี การแห่พระพุทธรูปทองคำ
หลวงพ่อโตนะครับแล้วก็ รูปหล่อจำลองของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ไปตามเมืองเนี่ยบรรยากาศการเล่นน้ำของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วก็รักษาวัฒนธรรมประเพณีไม่ค่อยเล่นกันแบบอ่า
ในลักษณะที่ ไป ทำให้ผู้หญิงไม่ค่อยสบายอกสบายใจนะครับ
ก็อันนี้ก็ถือว่าวัฒนธรรมของคนสุพรรณบุรีเขาใช้ได้นะครับ
แล้วก็ในภาพรวมทั่วไป ในเรื่องของ อุบัติเหตุอะไรอะไรต่างเนี่ย
ก็เกิดค่อนข้างน้อยนะครับก็จะมีบ้าง ที่บริเวณรอบนอกนะครับ
เนื่องจากว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดทางผ่านไปทางภาคเหนือและภาคใต้นะครับ
แล้วบนถนนอธิวราเนี่ยค่ะทำไมถึงได้มาจัดที่บริเวณถนนนี้คะ
มีความสัมพันธ์อย่างไรกับจังหวัดสุพรรณบุรีแบบนี้ อ่าถนนอธิวราเนี่ย
ถือว่าเป็นถนนสายสำคัญที่เราตั้งขึ้นเพื่อคุณตูนนะครับอ่า
คุณอธิวราคงมาลัยนะครับเพราะฉะนั้นถนนเส้นนี้เราถือว่าเป็นถนนเส้นวัฒนธรรม
ถนนเส้นการออกกำลังกายและนี่งานประเพณีสงการเนี่ย
ถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญเราก็เลยต้องมาจัดที่นี่
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถนนแห่งนี้มันเป็นถนนเส้นตรงนะครับ
อยู่เรียมมีลำคลองไหลผ่านด้วยนะครับแล้วก็น้ำใสนะครับ
เราก็คิดว่าน่าจะจัดสงการที่ตรงนี้เนี่ย
น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีอุโมงน้ำอ่า
ยาวที่สุดในประเทศไทยที่นี่เกือบหนึ่งกิโลเมตรครับครับ
ได้ค่ะขอบคุณท่านมากเลยนะคะ ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่ามีอุโมงน้ำนะคะ
ยาวนะคะเรียกได้ว่ายาวที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
ตามท่านที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพูดเมื่อกี้นี้นะคะ
ขณะที่ตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะอย่างที่ท่านได้บอกไปนะคะ
ว่าชาวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะก็ได้มีการจัดขบวนนะคะ
แห่รถบุพชาตินะคะของทั้งสิบอำเภอค่ะโดยจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ว่ามีความสวยงามเป็นอย่างมากเนื่องจากถูกประดับประดาตกแต่งไปด้วยดอกไม้และลายไทยค่ะ
อดแทรกนะคะไปด้วยวิถีชีวิตและประเพณีวัฒนธรรม
การแต่งกายการละเล่นต่างในพื้นถิ่นของแต่ละอำเภอ
ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะที่ได้ขนมาโชว์กันอย่างเต็มที่
มีความยาวเกือบสิบกิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังได้มีการแห่หลวงพ่อโตทองคำพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองนะคะ
เพื่อให้ประชาชนค่ะได้ร่วมส่งน้ำพระนะคะ
กันตลอดทั้งสายทางเพื่อเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ไทยนี้ด้วยค่ะ
โดยงานนี้นะคะจัดขึ้นภายใต้งานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานจังหวัดสุพรรณบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนะคะ ณ ถนนอาทิวราค่ะ
ซึ่งเป็นการสืบสารนะคะประเพณีสงการแล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงามให้คงอยู่สืบไปค่ะ
ขณะที่บริเวณสองข้างทางริมถนนนะคะก็ได้มีการเปิดเป็นร้านขายของทั้งร้านอาหารการกินต่างๆนะคะ